เป็นนักร้องดังจริงให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับคุณวูดดี้บอกว่าคิดถึงบ้านที่บุรีรำ
คิดถึงลูกชิ้นยืนกินเหลือเกินนะโอ้โหต้องที่นี่เท่านั้นแล้วก็ต้องน้ำจิ้มแบบสูตรพริกเผา
น้ำพริกเผาแบบบุรีรำด้วยล่าสุดเนี่ยที่บุรีรำต้องบอกว่านี่ฮะ
ฟีเวอร์จริงลูกชิ้นยืนกินที่สถานีรถไฟบุรีรำ
ใครใครก็อยากไปกินเลยนะคะ โอ้โหนี่ต่อแถวเลยเห็นไหมคุณเขียนมาสอน

คือพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าเคยยอดนี่ไม้หนึ่งนี่สามลูกนะไม้ละสามบาท
เขาลดให้สามไม้เจ็ดไม้ยี่สิบอ่านี่ฮะคือปกติช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้าบอกขายไม่ได้เลยนะ
ขายไม่ได้เลยนะฮะมันก็ซบเซาในช่วงของโควิดด้วยใช่ไหมนักท่องเที่ยวด้วย
แต่ตอนนี้ปรากฏว่าโอ้โหนี่ฮะ แล้วไม่ใช่แค่ลูกค้าที่มาซื้อหน้าร้านนะฮะ
เขาสั่งซื้อกันทางออนไลน์เนี่ยไปซื้อที่ร้านส่งอะ ส่งลูกชิ้นส่งน้ำพริกน้ำจิ้มสูตรบุรีรัมย์อะ
โอ้โหอย่างนี้แม่ค้าคนนี้น้ำตานองเลยนี่อันนี้ร้านเห็นไหม ค่ะแล้ว
คนมากันแบบไกลนะมากันจากที่ไกลเลยเพื่อจะมากินลูกชิ้นยืนกินอะ
โอ้แล้วนี่เอาไปขนาดนี้เห็นไหม ต้องขายได้ถึงซื้อไปขนาดนี้ ค่ะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยทางพ่อค้าแม่ค้าไม่มาซื้อขนาดนี้ นี่ขึ้นรถกระบะเลยขนใส่รถกระบะเลยนะฮะค่ะ
แม่ค้าที่บุรีรำเนี่ยบอกกับเราว่าตอนนี้ยอดขายดีขึ้นมากนะครับ
คือทำให้แบบต้องขอบคุณน้องลิซ่าจริงแม่ค้าบอกที่ไม่เคยลืมจังหวัดบุรีรำ
ไม่เคยลืมประเทศไทยแล้วทำให้ตอนนี้เนี่ยคือก่อนหน้านี้น้ำตานองกันไปแล้ว
จากเรื่องของโควิดสิบเก้าขายของไม่ได้ขายลูกชิ้นยืนกินไม่ได้เลย
ตอนนี้กลับมาน้ำตาไหลอีกครั้ง แต่น้ำตาไหลด้วยความปราบปลื้มดีใจ
ที่น้องลิซ่าไม่ลืมบ้านเกิด แล้วช่วยพูดโปรโมทเรื่องของลูกชิ้นยืนกินเท่านั้นแหละ
โอ้โหทำให้ตอนนี้คึกคักเลยทีเดียว
นั่งกอดเขากันแบบมองหน้า ตั้งแต่หนูขายของมาหนูยังไม่เคยเห็นที่ลูกค้าจะต้องมาต่อแถวแบบยาวขนาดนี้ค่ะ
แล้วก็ด้วยความอดทนเมื่อวานนี้มีฝนด้วยฝนตกรอบเย็น
ลูกค้าก็ไม่หวั่นตัวเปียกมายืนรอเพื่อที่จะซื้อลูกชิ้นนะคะ
มันเป็นอะไรที่แบบแม่ค้าแบบมัน
มันเป็นความรู้สึกข้างในที่แบบมันตื้นตันใจค่ะพี่
ไม่ค่ะทั้งเกือบทั้งปีตั้งแต่โควิด
รอบแรกแล้วรอบสองแล้วรอบสามมา
เหลือหลักพันมาเหลือหลักร้อย
นั่งกอดเขากันแบบมองหน้ามองแบบ

แต่เรามองย้อนกลับไปอุ้ย
นี่ฮะ

คู่กับลูกชิ้นยืนกินที่เมื่อสักครู่แม่ค้า

ใช่ค่ะ

จิ้มน้ำจิ้มเลยนะมีผักซะหน่อยเนี่ยโอ้โหมันสุดยอด

ทางโรงงานผลิตลูกชิ้นที่บุรีรำก็คึกคักนะครับ
คึกคักกว่าปกติถึงสามตัว
เหมือนที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นะฮะคนมาสั่งซื้อเยอะแยะไปหมด
ออนลงออนไลน์ก็สั่งมาซื้อนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับแจ้งข่าวกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ทางททจังหวัดบุรีรำนะครับ
พอท่องเที่ยวและกีฬาของจังหวัดคุณกัญญรัฐท่วมไทยสงฆ์บอกว่า
งานลูกชิ้นยืนกินของจังหวัดบุรีรำเนี่ย

ปีนี้ก็จะจัดเป็นปีที่สี่
แต่เดิมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้จัดช่วงนี้นะแต่ตัดสินใจจัดช่วงนี้เลย
หลังจากมีกระแสฟีเวอร์ขึ้นมาจากการพูดของน้องลิซ่านะครับ
จะจัดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม กันยายนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
โดยทางจังหวัดเนี่ยจะจัดมาตรการในการที่จะดูแล
แล้วก็เข้มงวดเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าเอาไว้
จัดที่สถานีรถไฟบุรีรำนี่แหละ

อย่างเช่นโซนของคนที่ฉีดวัคซีนโควิดแล้ว
โซนของคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนโควิด

นี่นี่โปรโมทของทางททของบุรีรำเขา

เพราะฉะนั้นไปถึงงานเนี่ยท่านไม่ต้องห่วงนะฮะ
อันนี้น่าจะเป็นภาพของงานปีก่อนก่อน งานปีก่อนก่อน

ซึ่งเขาก็เอามาแชร์อยู่ในเพจของทางจังหวัดอยู่ในตอนนี้
นี่สองพันยี่สิบเอ็ดแล้วอันนี้อันนี้โปรโมทนะฮะ
เพราะฉะนั้นท่านก็จะไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องที่ว่า

ไปเที่ยวงานไปยืนกินอะไรอย่างนี้นะฮะ
เขาจะแบ่งเป็นโซนแล้วก็จะเข้มงวดเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด
พรุ่งนี้วันแรกแล้วนะคะช่วงนี้ก็มีคนเดินทางจากระนองจากสงขลา

ไปซื้อลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรำ
แล้วมันจะมีภาพน่ารักคนแต่งตัวแบบน้องลิซ่า
ไปซื้อลูกชิ้นยืนกินแล้วก็กินแล้วก็ถ่ายรูป
แล้วก็โพสต์โซเชียลกันคือสนุกสนานเลยอะ

สั่งมาได้ไหมเราสั่งมากรุงเทพต้องไปยืนกิน